วันนี้ไม่ต้องพาทุกคนมาหาอาหารอร่อย
แต่บอกเลยว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย
เพราะวันนี้จะพาทุกคนมาทานอาหารเมียนมา
ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีอาหารพม่า
หรือว่าอาหารเมียนมาแบบแท้ให้ได้กินกัน
และแน่นอนวันนี้ใบตองไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
เชิญพี่สาวมาร่วมกันรับประทานอาหารอร่อยด้วยนะคะ
มากับพี่จิ้งหรีดขาวเลยจ้า

จะบอกว่าพี่จิ้งหลีดขาวเคยทานอาหารเมียนมาร์มาก่อนไหมคะ?
ไม่เคยแต่เคยไปพม่าไม่เคยทานอาหารพม่าเลย
เหรอคือเขาบอกว่าอาหารพม่าเนี่ยนะ

แบบเมียนมาร์แท้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
และที่สำคัญนะยอดขายเขาเดือน

ไปสมัครล้างจานก่อนดีกว่าอย่างน้อยแต่ก่อน
ต้องได้บ้างแล้ว ไปไปไป ไปจ้าเชิญเลย ไปหาของกินก่อนดีกว่า ไปข้างในเลยค่ะ
นี่แหละครับร้านกัญญาน่าเรสเตอรอง
เปิดมาได้ประมาณสี่ปีกว่าแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่พศสองห้าหกสองนู่นนะ
รวบรวมเมนูอาหารของชาวเมียนมาแบบต้นตำรับแท้
แน่นด้วยคุณภาพไว้เยอะแยะมากมายหลายประเภท
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านตัวแทนวัฒนธรรมอาหารเมียนมาเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
แถมยังได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอาหารระดับสากลอีกด้วยนะคุณผู้ชม
ซึ่งเขามีเคล็ดลับยังไงถึงทำให้อร่อยขายดีแบบนี้
เราไปคุยกับเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ

เอนะคะ อันนี้ร้านอาหารพม่า
เปิดรับทุกคนที่เข้ามากินได้
เขาว่ากันว่าร้านนี้ขายดีมาก
ยอดขาย สองล้านต่อเดือน
เออรับลูกจ้างไหมคะ เออจริง
จริงแล้วก็คืออยากจะดูเหลือเกินว่าแบบเขาทำยังไงถึงขายดีขนาดนี้ใช่ไหม

วัตถุดิบส่วนมากก็มาจากประเทศพม่าหมดเลยค่ะ
คือใช้ของเมืองไทยไม่ได้เหรอคะ มันไม่ ได้ค่ะไม่เหมือน

พูดมาขนาดนี้อยากรู้แล้วว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงเนาะขอเดี๋ยวก่อน

เราดูทั้งสองอย่าง ขออนุญาตไปดูหน้าตาอาหารเลยได้ไหมคะ ไปเลย

มาแล้วค่ะ จัดเต็มบนโต๊ะเลยนี่คือเป็นเซตแค่อาหารเช้าใช่ไหม

นี่คืออาหารเช้าเมียนมา หลายอย่างมากเลยเนาะ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณเอแนะนำก่อนอันนี้

เป็นไงใบตองจ๋าอุ้ยอะ

คือตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นน้ำยำเหมือนน้ำพริกบ้านเราป่ะแบบหวานอะ

อร่อยขนาดนี้เห็นว่าชื่อเป็นน้ำยาเหมือนกัน
แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็แตกต่างกันอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ

ซึ่งจะต้องเริ่มจากการต้มปลาดุกด้วยน้ำขมิ้น
พอสุกแล้วก็แกะเนื้อออกมาพักไว้

แล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกที่เตรียมไว้ลงไปผัดต่อจนน้ำมันแห้ง
จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดใส่ถั่วเหลืองต้มบดลงไป
เติมข้าวคั่วผสมน้ำปรุงรสด้วยน้ำปลาผงปรุงรส
แล้วจึงใส่หยวกกล้วยดองลงไปต่อด้วยหอมแดง
ตบท้ายด้วยไข่ต้มปล่อยให้น้ำเดือดไปประมาณสิบนาที
ถึงจะได้น้ำยาพม่าออกมาโอ้โหก็เรียกว่าหลายขั้นตอนไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเนี่ย
อะมาต่อที่ฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ช่างข้าวซอยเก้าสิบบาท
พี่อยากพี่อยากลองเส้นเพราะว่าดูแล้วมันมันไม่เหมือนของคนไทยโอเคขอบคุณค่ะ
เส้นอะมีความเหมือนแป้งข้าวเจ้า มันจะนุ่ม เห็นไหม
คิดสภาพเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้ง เดี๋ยวก่อน ใส่ถั่วเยอะ ใช่ เส้นเขาอร่อยมาก
มันจะมีความเป็นหนึบหนึบ นุ่มมาก อร่อย แต่นุ่ม อร่อย อร่อย อร่อยมากจริง มาก
ต่อไปนะจ๊ะ ทำใหญ่ทำโตตรงนี้เลย และอันนี้อะค่ะ อันนี้มีอุมิเชค่ะ ร้อยเจ็ดสิบบาท
เป็นไง รสชาติคล้ายๆซุปไก่บ้านเราอะ ซุปที่ใส่มันฝรั่งใส่ หอมใหญ่อะ
พี่ลองบ้างนะ ลอง เฮ้ยมันเหมือนกินซุปอะคือสีมันอะดูมีความเผ็ดนะทุกเมนู
แต่มันไม่เผ็ดนะ อันนี้ยำใบชาและผัดตุแปดสิบบาทค่ะ
กี่วันกี่เดือนนะคะ โอ้ก็นานอยู่นะ ก็ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ

มันจะไม่ได้มีเค็มมากหวานมากเผ็ดมากไม่

ถ้าชอบกินเผ็ดก็ กัดพี่เอา

ปลายี่โส อันนี้อร่อย

มันจะมีความรสจัดแต่ไม่หวาน

อืม ผักจีนๆหน่อย มีกลิ่น

ถามว่าคนไทยกินได้ไหมกินได้
คือมันเป็นอาหารพม่าที่ถูกปากคนไทย
ยังไม่หมดเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะไปล้วงสูตรการทำมาให้พี่จิ
ดูว่าไอ้เมนูก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ที่พี่จิ้งหลีดชอบอะ
เขาทำยังไงแล้วเส้นจริงมันเป็นยังไงก่อนที่มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ให้เราทาน
เดี๋ยวหนูจะเข้าครัวไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่มาฝากจ้า
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะไปล้วงสูตรลับการทำก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่เมนูขายดีประจำร้านกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งแรกที่เป็นวัตถุดิบหลักที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือแกงไก่นั่นเอง
ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
คือขั้นตอนแรกก็คือเราจะทำการหมักไก่ก่อนนะคะด้วยกระวานและโป๊ยกั๊กนะคะ
แล้วหยำเลยนะ ค่ะ หยำอย่างนี้เลยนะ เราต้องหมักทิ้งไว้ไหมคะ?
ไม่ต้องค่ะ ก็คือยำๆแล้วก็ผัดได้เลย
พร้อมแล้วค่ะเริ่มเลยใส่น้ำมันลงไป
ใส่หอมแดงลงไปค่ะ กระเทียม

โอเคใส่พริกป่นแล้วนะคะ ค่ะ
อันนี้สีออกมาแล้วเห็นไหม สีมาแล้วทุกคนดู
แล้วมีความหอมแล้วตามด้วย มะเขือเทศค่ะ
โอเคตอนนี้ใส่เป็นน้ำก่อนนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
ไก่และนี่คือไก่ที่เราขยำและหมักไว้นะคะ
ลงไปเลยเนาะ ค่ะ ใส่น้ำปั่นลงไปนะคะ
จะได้น้ำตาลคือเข้าไปในเนื้อไก่
แล้วตอนเราผัดเราผัดไปนานแค่ไหนคะพี่
ก็แปดถึงสิบห้านาที
ขั้นตอนนี้ก็คือการลวกเส้นนะคะ

ประมาณสามนาทีค่ะ อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็คือพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกัน

ใส่แกงไก่ก่อนเลยค่ะประมาณสองช้อน

แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาเท่าไหร่เอ่ย
งาน อันนี้ถั่วป่นค่ะ งา
แล้วก็ถั่วป่นเมื่อกี้เห็นแอบโรยไว้ข้าง

หรืออีกชื่อคือ จริงๆจะสามารถทานแบบแห้งก็ได้ ช้างข้าวซอยค่ะ
หรือว่าเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปเหมือนที่เราทานกันก็ได้นะคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะไหนเราจะมาเปิดจักรวาลอาหารเมียนมาทั้งที
มันก็ต้องมีเมนูนี้ครับเมียโอมิเช
ซึ่งขั้นตอนการทำจะเริ่มจากการนำพริกพม่าปั่น
และแกงไก่แบบเดียวกันกับที่น้องใบตองทำไปนั่นแหละครับ
เอาลงไปผัดจากนั้นใส่เนื้อไก่ถั่วลันเตาดอกกะหล่ำแครอท
ข้าวโพดอ่อนรากบัวปูอัดเต้าหู้ปลาเห็ดหูหนูข้าวโพด
ยอดมะระไข่นกกระทาเต้าหู้ตามด้วยเส้นหมาล่า
ปรุงรสด้วยน้ำตาลผงปรุงรสน้ำปลา
ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเติมน้ำซุปต้มให้เดือดประมาณสามถึงห้านาที
แล้วนำมาโรยด้วยถั่วลิสงบดและงาคั่ว
เราก็จะได้เมียโอมิเชกเครื่องแน่นจุกๆแบบนี้ออกมาแล้วล่ะครับ
ได้เห็นเคล็ดลับกันไปขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไม
ร้านกัญญนาเรสเตอรองถึงได้เป็นตัวแทนวัฒนธรรมอาหารเมียนมา
ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามากหน้าหลายตาขนาดนี้
แต่ก่อนที่จะขายดีขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคุณเอเนี่ยก็เคยผ่านเรื่องราวมาหลายอย่าง
ตั้งแต่หนีออกจากบ้านมาเพื่อมาทำงานในประเทศไทย
ให้คุณเอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

และเข้ามาอยู่เมืองไทยได้ตั้งแต่ช่วงไหนคะ?
หลายคนอยากมาทำงาน เมือง ไทย ค่ะ ก็ เลยใช่เพื่อน ข้าง
รอบข้างของเราอะมันไม่มีใครอยู่แล้ว
เราคนเดียวต้องเรียนด้วยไม่อยากเรียนก็เลยหนีออกมาจากบ้านนะคะ ไม่ได้บอก

เข้ามาทำงานที่ไทยแล้วมาถึงได้ทำโรงงานเดียวกับเพื่อนไหมคะ?

ตอนนั้นน่ะพ่อแม่รู้แล้วว่าเราหนีมา

ร้องไห้ อยากจะกลับไปกับเขาเลย

ตอนนี้เล่าให้ฟังมันยังตัวสั่นอยู่เลยนะ

แล้วแม่เดินทางมาหาที่โรงงาน

กอดกันร้องไห้หนักสองคืน

ใช่ค่ะเอก็มีเพื่อนใหม่ที่มาสนิทที่โรงงาน
เขาก็บอกว่าเอโรงงานไม่ชอบ ไปผสมกันที่ร้านอีสานกันไหม
แล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่ไปทำงานแบบนั้น
อ่าที่โรงงานแปดร้อยถึงหนึ่งพัน แต่ร้านอีสาน ขึ้นมานิด นึง พันสองถึงอ๋อพละอีสานอือฮึ
พันห้า อ่าก็คือ ไปช่วย เสิร์ฟอ๋อ ไปสองพันห้า

พอไปทำงานร้านอาหารปั๊บเป็นยังไงคะ

กดดันที่สุดในชีวิตคือที่นั่น
เรางงไปหมดทำอะไรไม่ถูก ค่ะ

เฮ้ยยังไม่เสร็จหรออะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ว่ากลางคืนหรืออะไรนี่นะ

เงินของพ่อแม่เด็กค่ะ

มีเงินเก็บอยู่เท่าพอดีเจอกับสามีแล้ว

พอดีสามีเขาอยากเป็นธุรกิจตัวเอง

และก็เลยเงินที่แฟนเขาเก็บ
แล้วเงินที่เอกเก็บผสม
พอดีมาเจอร้านนี้แถวนี้
คนพม่าดึงไปดึงมาเยอะมาก

แล้วทำงานที่ลมแรงอะไรนี่มันเยอะมาก
ก็เลยพอดีคิดไปแล้วร้านอาหารพม่ายังไม่มี
ทุกคนก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็ร้านอาหารดีกว่า
ลงทุนกับร้านนี้ตอนเปิดไปเท่าไหร่

เงินเก็บเหรอ เก่งมาก เงินเก็บค่ะทั้งชีวิต
ครึ่งชีวิตแล้วค่ะ เราจับกันไหม
แต่ตอนพอเปิดร้านปั๊บเป็นไงคะลูกค้า
ไม่มีลูกค้าไม่มีเลย
พอดีสงกรานต์ด้วยอะไรอย่างนี้
เลยเริ่มเข้ามาหลังสงกรานต์นะคะ

แล้วคนเริ่มจะเข้ามา สงกรานต์หลังสงกรานต์ไปแล้วก็หลังสงกรานต์

เขาเริ่มเดินผ่านแล้วเห็นว่าเป็นร้านอาหารพม่า

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเริ่มทำขนมหวานพม่า

ชาม โอ้โ ห ขายดี มากเพราะว่า ตอนตอน ที่มี คนมาทานนะแล้วมีคนรีวิวให้เราปะ
รีวิวเยอะค่ะ โอ้

ค่ะวันนี้เรียกได้ว่าคุณแม่หมดห่วงเลยนะ
คุณเอประสบความสำเร็จมากจากการที่เดินออกจากบ้านวันนั้นมาจนถึงวันนี้
จนมีธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านอาหาร
รายได้ต่อเดือนไม่ต้องพูดถึงเป็นหลักล้านไปเรียบร้อยแล้ว
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านบ้าง

ทุกวันนี้อย่าเอ็นดูและเป็นห่วงอยู่นะคะ
สังคำที่ อ่าแล้วก็สุดท้ายอยากให้ฝากร้าน

ที่นี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ

น่าจะทำให้หลายคนที่ดูอยู่ได้ไอเดีย